ร้านนี้ต้องถามพี่ปุ้ยเลยอยู่ที่ตรังฮะ อะไรคะ
เขาบอกว่าเป็นร้านบะหมี่เกี้ยวหมูแดงตาน้อยท่าพญาคุ้นไหม

เขาเปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วนะอายุเกือบเท่าพี่ปุ้ยเลย
แล้วร้านนี้นี่เขาบอกต่อให้ก๊าซหุงต้มอะไรขึ้นราคา

เดี๋ยวอันนี้อันนี้เนี่ยทำขายปกติหรือว่าพอเราถ่ายแล้วทำให้เยอะเนี่ย
อย่าไปพูดอย่างนั้นพี่เบิร์ตเขาให้เยอะแบบนี้แหละ

ให้มาเครื่องแน่นเลย ครับ เออจุกเลย ล้นจุกๆเลยอะ

เรียกกันว่าร้านตาน้อยท่าพญาอยู่แถวสามแยกท่าพญาในอำเภอปะเหลียนครับ
ตาน้อยเจ้าของร้านเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะโอ้โหอันนี้ข้าวหมูแดงให้ซอสแบบชุ่มๆแบบนี้นี่ชอบเลยฮะ
คุณตาน้อยเนี่ยเปิดมาสามสิบหกปีถือเป็นร้านในตำนานครับ
คนในพื้นที่รู้จักเป็นอย่างดีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่หมูแดงของตาน้อยนี่แหละ
หมักด้วยสูตรของเขาเองครับเอามาย่างให้หอมนี่นี่นี่สับให้ดูเลย
หมักด้วยสูตรของเขาเองแล้วก็ย่างให้หอมเนื้อนี่นุ่มชุ่มฉ่ำไม่แข็งไม่แห้ง
ส่วนน้ำซุปล่ะน้ำซุปนี่ใช้กระดูกหมูต้มเคี่ยวนานกว่า สามสี่ ชั่วโมงครับ
ให้รสชาติมันกลมกล่อม ที่สำคัญอันนี้ผมชอบมากพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต ไม่กลัว

แต่โอ้โหเขาให้เยอะจริงดู โอ้โห กล่องใหญ่เนี่ย ให้เยอะ ล้นเลย
คือกล่องก็ใหญ่แล้วยังให้บะหมี่ให้หมูแดงให้เกี้ยวนี่เต็มเลยฮะ

ใช่อิ่มแน่นอนนะแกขายมาตั้งแต่ชามละสามบาทอะจากนั้นก็ขยับเป็นห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาท
ขายดิบขายดีจนส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทกันเลย
ตอนนี้ราคาหยุดอยู่ที่ สี่สิบ บาทครับ
แต่ถ้าสั่งพิเศษหน่อยอยากกินเยอะก็ ห้าสิบหกสิบ บาทก็มีเหมือนกัน
ไม่ได้มีแค่บะหมี่เกี้ยวกับข้าวหมูแดงนะคุณผู้ชม
เมนูอื่นๆอย่างข้าวมันไก่มี หมูกรอบมี ข้าวกุนเชียงไก่อบมีครับ อืมอืม
เหมือนที่พี่ปุ้ยบอกเหมือนบะหมี่จับกังใช่ไหม ใช่
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใช้แรงงานนี่แหละ

ตาน้อยยืนยันแม้ช่วงนี้ข้าวของต่างจะแพงขึ้นก๊าซหุงต้มแพง
แต่จะขอตรึงราคาไว้ตามเดิม

ซุปเคี่ยวแบบสามสี่ชั่วโมงใช้แก๊สเยอะนะ

หนึ่งในลูกค้าประจำอย่างพี่อภิเชษบอกว่า
ติดใจเลยนะรสชาติถูกปากแถมยังให้เยอะคุ้มค่าคุ้มราคา
ใครอยากลองแวะมาได้เลยครับร้านเปิดทุกวัน

คือร้านเปิดเนี่ยหกโมงเช้า เวลาปิดไม่แน่ไม่นอนครับ อ่า
บางวันวันไหนขายหมดเร็วเนี่ยก็ปิดเร็ว
เห็นบอกปกติสิบโมงบางทีก็ปิดแล้วนะ
เอาป่ะวันนี้สิบโมงหมดอะ เออ
วันนี้สิบโมงหมดออกห้องข่าวหัวเขียวเนี่ยสิบโมงหมดเอาดิเอาดิ

หมูแดงจานหนึ่งหมี่เกี้ยวชามหนึ่งกำลังอิ่มเลยคุณผู้ชม
รีบไปหน่อยสายหน่อยสิบเอ็ดโมงอาจจะยังไม่ปิด
ถ้าไม่อยากพลาดครับโทรไปถามได้ก่อนนะจะได้ไปไม่เสียเที่ยวครับ อื

ที่ปะเหลียนปะเหลียนจังหวัดตรังใช่ไหม ครับ